โครงการพัฒนาศูนย์คมนาคมปหลโยธิน
หรือว่าศูนย์กลางมหานครแห่งใหม่ระดับอาเซียน
ตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ
โดยคาดว่าจะสรุปมูลค่าของโครงการและเงื่อนไขการลงทุนทั้งหมดได้
ภายในเดือนกรกฎาคมนี้
คาดว่าจะทำให้เกิดการลงทุนมากกว่าหนึ่งแสนล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
พื้นที่ด้านทิศใต้ของชุมทางบางซื่อ
ด้านหน้าสารเยาวชนและครอบครัวกลางประมาณ สามสิบห้า ไร่จุดนี้

สำหรับพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งการค้าและพาณิชยกรรม
เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาศูนย์คมนาคมพะหนโยธิน
ประมาณ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ไร่
เพื่อรองรับการเดินทางภาคธุรกิจและที่อยู่อาศัย
แต่คาดว่าในเดือนกรกฎาคมนี้
จะสามารถสรุปรายละเอียดของโครงการได้ทั้งหมด
ก่อนที่จะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้
การศึกษานี้จะแล้วเสร็จภายในเดือนกรกฎาคมนะครับ
แล้วก็หลังจากที่ทาง คณะกรรมการได้พิจารณาให้ความเห็นชอบแล้ว
ก็ ทางสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร
ก็จะนำเสนอกระทรวงคมนาคมให้ความเห็นชอบ
สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.
และการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการศึกษาพื้นที่เหมาะสม
สำหรับการพัฒนาเชิงพาณิชย์โดยเฉพาะศูนย์การค้าและคอนโดมิเนียมไว้ สี่ จุด
รวมพื้นที่ประมาณ สามร้อย ไร่
ขณะนี้มีภาคเอกชนแสดงความสนใจที่จะเข้ามาลงทุนแล้ว
ว่าจะสามารถเชิญชวนภาคเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน
และเริ่มกระบวนการประกวดราคาได้ภายในปีนี้

ผู้ลงทุนรายใหญ่ๆก็ได้สนใจแล้วก็ได้แสดง เจตนานะครับ
ว่าเป็นไปได้ที่อยากจะมาลงทุนในพื้นที่
ด้วยบทบาทของศูนย์คมนาคมพหลโยธินที่เป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อการเดินทาง
สนขคาดว่าจะส่งผลให้เกิดความต้องการด้านโครงสร้างพื้นฐาน
และสาธารณูประโภคเพิ่มขึ้น
จึงวางแผนให้มีการเชื่อมต่อภายใน
เบื้องต้นประเมินว่าจะต้องใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
โดยใช้รูปแบบการลงทุนที่รัฐบาลจะเป็นผู้ลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน
และเมื่อศูนย์คมนาคมพหลโยธินมีการพัฒนาพื้นที่อย่างเต็มศักยภาพ
กระทรวงคมนาคมคาดว่าจะมีจำนวนผู้อยู่อาศัยภายในสูงถึง หนึ่งแสน คน
จะมีผู้สัญจรไปมาเปลี่ยนถ่ายการเดินทางที่สถานีกลางบางซื่อ

และจะทำให้เกิดการลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชนมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน